คือตอนนี้อยู่บันนี้นี่ผมว่า เหนื่อย นะ นะครับ
คือโอกาสรถนี่ยาก โดนวิสามันนั้นมีมาก ครับ
ผมอยากให้หมอบตัวนะครับ

นั่นแหละครับก็แม่ต้องทำตัวแบบชาวบ้านไม่ใช่ว่าใส่ตบบูทนะครับ
คือไปแบบชาวบ้านก็เหมือนตอนปราบเสื้อซักหนุ่งสะรงนี่ครับ
อันเสื้อสั่งยิงสะโลงหลูตอนนั้น
คือไปแบบชาวบ้านครับผมผมมัน อ่าโดยมากก็ใส่ขาสั้น

ตำรวจที่ไปด้วยกันก็สามสี่คนนะครับเลวันเดือนปีเกิดใครที่ว่าไม่เจ็บไม่ตายก็พาไป กองปราบ
กองหนึ่งสมัยก่อนมีไม่ถึงสิบคนใช่ไหมครับบางทีเหลือกไปได้สองคนเขาไปสองคน
คนที่เรียนมาไสยศาสตร์มาทางก็วอนะครับ ไม่ว่าคุณจะกินว่านกินมัน กินเหนียวดำนะครับ หรือว่าแฉยา
ถ้าทำตัวไม่ดีนั้นมันจะมีโอกาสเสื่อมนะครับไม่เหมือนคาถาอาคม ครับ
แต่คาถาอาคมก็เหมือนกันนะครับถ้าคุณคนหนึ่งถือศีล คือศีลครบอีกคนหนึ่งศีลไม่ครบ
กับคนที่ถือศีลครบนี้ จะมีโอกาส ทำได้ดีกว่า นะครับ
ส่วนเครื่องราง หรือว่าวานมันยาพวกนี้นะครับ เหนียวดำนี้ นะครับ
มันจะมีข้อ ที่ทำให้เสื่อมอยู่คือทำชั่ว

ของตนอาทิตย์นะครับเหมือนเหล็กไหล อ่าไข่นกกรงเป็นยีน
ไม้เป็นหิน นะครับขดต่างๆนี่พวกนี้นี่
จะไม่เสื่อมเข้ากวางขุด พวกนี้นะครับจะจะจะไม่เสื่อม
ผมผมไม่ได้เป็นผู้กับนะตอนนั้นเป็นนายโรยนี่ มีคนเดียวที่จับไม่ได้คือ
คนเดียว แกถามอาจารย์ว่า สาเหตุอะไร
แกเรียนมานี่พอจับเสื้อกลับได้ไหม
อาจารย์ว่าจับได้แต่ต้องให้ถึงตัว
พอผมรู้ตั้งเวนะครับว่า คนแก่สามคนสี่คนนี่
แลไม่เคยเห็นตัวลุงรับ แกเรียนถึงขนาดนั้นนะจนไอ อืม
อาจารย์ว่าจับได้เร็ว แต่ต้องให้ถึงตัว

แกกุบหันมาเห็นหันหลังกลับวิ่ง
ไม่สู้ ตรงใจกาตาก็ไม่ได้ทองแล้ว
ตอนนั้นนั้นซึ่งไปดุดยานเชือกลม
ซึ่งแกถือมีดอันหมุนอยู่มันเนี้ย

ถูแต่ไม่เข้าเต็มลังหลัด
ขึ้นกวนมันมีกวนน้อยๆกับซึ่งการน้ำ
มันก็มีน้ำมั่งไม่มีน้ำมั่งก็ประมาณหัวเขานี่
ผลักพออีเข้าไปนะศูนย์

นั่นแหละกาต้าไงผมว่ากาต้าดีว่า
อ่า นี่เห็นไหมอ่าครับ